ไปดูเรื่องของขโมยขโจรกันหน่อยนะคะโจรไปขโมยของที่บ้านหลังหนึ่งแล้วปรากฏว่าสุดท้ายแล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านของรองผู้กำกับ ล้วง คองูเห่ามากๆเลยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแล้วได้ทรัพย์สินไปหลายรายการเลยนะคะแล้วที่น่าเจ็บใจมากเอาพระเครื่องไปสักประมาณสามร้อยองค์ ไป ขายในราคาโอ้โ ฮ โอ้โฮอืม โอ้ ฮะ ช้ำใจเลยอะ เหมาอะค่ะ สาม พันห้าร้อย บาท ช้ำใจเลยนะคะที่สุดแล้วตำรวจโรงพักเมืองสงขลาก็สามารถจับกุมผู้ชาย โอ้โฮ
ได้โจรแสบคนนี้ชื่อว่านายวสันต์หรือป๋องนามสกุลเลิศลาภกาญจนกูลอายุสามสิบหกปีค่ะเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนจับกุมได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่คือก่อเหตุตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมเวลาผ่านไปร่วมๆเดือนเพิ่งจับกุมได้นะคะนายป๋องผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพว่าวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะไปก่อเหตุลักทรัพย์
ที่อยู่ติดกับบ้านของตัวเองในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นแหละ ได้ทรัพย์สินไปหลายรายการทั้งกล่องถ่ายรูปโน้ตบุ๊กสองเครื่องแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องพระเครื่องพระบูชาต่างๆนับรวมแล้วสักประมาณสามร้อยองค์จากนั้นก็นำไปขายต่อตามร้านค้าขายให้คนรู้จักพระเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปสามร้อยกว่าองค์มัดรวมเลยค่ะขายในราคาเหมารวม สามพันห้าร้อย บาทส่วนกล้องถ่ายรูปขายในราคา
หลบหนีเนี่ย หลบหนีมาทุกคืนทุกคืนคำไหนนอนนั่นนะคะที่สุดแล้วก็จับกุมตัวได้ที่บ้านพักพอจับกุมตัวได้ตำรวจไปจับกุมตัวมาได้เพิ่งรู้ว่าอ๋อบ้านที่ตัวเองไปขโมยเนี่ยเป็นบ้านของรองผู้กำกับเป็นบ้านของตำรวจ ส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็เขาอ้างบอกว่านำไปเป็นค่ารักษาพ่อที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ย
จะทำไงหนทางออกก็คือขโมยขโมยดีกว่า และสุดท้ายถูกจับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ อืมครับ